ขวัญใจแม่ยกคนใหม่ของดิฉันกันบ้างดีกว่า
สำหรับน้องเพชรพุ่มพวงคุณผู้ชมค่ะ

เหมือนใครไปดูกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

นอกจากเหล่ท่ออะหล่อเท่

ตอนนี้เป็นนักร้องท่านหนึ่งไปแล้ว

แต่จังหวะด้านไปเหมือนไหมไทย

ชอบแบบพี่ใหม่ก็ไม่บอกอะ
ตื่นก็เจอสวยๆก็

มือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็น

ลูกไผลูกไผลูกไผวะ
มีซีรีส์หักมีงานเที่ยวบ่ ต้อง
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง

ช่วงนี้ฝนตกอพกร่มมาด้วย